ดูวินาทีในการตามตัวผู้ต้องหาบนเส้นทางบายพาสที่ชนบุรีเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่ตำรวจไปล่อซื้อยาเสพติดจากเธอ
หลังจากจับได้เธอรับสาภาพนะครับว่าก็จำหน่ายยาเสพติดให้กับแรงงานและก็วัยรุ่น
แถวนั้นเพราะว่าจะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวครับ
นี่แหละครับเป็นภาพที่ตำรวจวางกำลังในการตามจับกลุ่มผู้ต้องหา
บนเส้นทางถนนสายบายพลาสเลี่ยงเมืองชนบุรีตำบลหนองไม้แดง
หลังจากที่ตำรวจเขาก็มีสายลับนะและสายลับก็โทรศัพท์ไปสั่งซื้อยาบ้า
จำนวน สองร้อย เมตรในราคา สามหมื่น บาท จากนางจุฑามาศจีรภาธรหรือว่าอ้อ
อายุ ห้าสิบสาม ปี ก็ได้โอนเงินผ่านบัญชีไปแล้วนะจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนัดหมายกันรับของแล้วกันนะเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ครบอีกนะครับ
ดังนั้นนางจุธามาศก็เตรียมตัวมาถึงจุดนัดหมาย
ตำรวจก็เลยเข้าแสดงตัวจับกลุ่มอยู่นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมตำรวจซ่อนอยู่บนรถบัสนะเออนะฮะพอนี้ผ่านมาเส้นทางพอดีแสดงตัวกันจับกลุ่มเลยนะฮะจาก
การตรวจค้นพบยาบ้าในตัวเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสอง เม็ดนะแล้วก็ได้ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองชลบุรีครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่าได้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงานในเขตตำบลหนองไม้แดง
และพื้นที่ตำบลใกล้เคียงจริงเพื่อต้องการหาเงินไปใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเนี่ยนะครับอยู่ในครอบครองเพื่อจำหน่ายส่งดำเนินคดีต่อไปครับ